ยังค่ะครบรอบ สี่สิบห้า ปีสวนสัตว์เชียงใหม่
นะคะคราวนี้ทำอะไรล่ะ
ทำอะไรล่ะเค้กน้ำแข็งใสนี่แหละค่ะ
เอามาให้เจ้าลินหุ้ยเนี่ยมันกินนะคะ
คุณวุฒิชัยม่วงมารผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นะบอกว่า
มีการปล่อยกล่องของขวัญที่มีหน่อไม้แล้วก็คุกกี้ซ่อนอยู่
เพื่อล่อให้เจ้าลินหุ้ยมานั่งกิน
มานั่งกินอย่างอร่อยบนกองน้ำแข็งด้วย
นี่เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วมีเค้กน้ำแข็งใสที่ถูกตกแต่งด้วย
แครอทแอปเปิ้ลหน่อไม้คุกกี้
ถูกเอามาให้ให้เจ้าแพนด้าลินหุ้ยเนี่ย
ซึ่งเป็นขวัญใจตลอดการของนักท่องเที่ยวเนี่ย
ได้กินด้วยโอ๊ยโอ๊ยอร่อยไหม
กินใหญ่เลยนะ อร่อยไหมอะอร่อยไหมอะ
สำหรับลินหุ้ยค่ะคุณผู้ชมเป็นแพนด้าเพศเมียนะคะ
วัย ยี่สิบเก้า ปีทำไมมาช้าอายุ ยี่สิบเก้า อะ ครับ
ถ้ามาก่อนหน้านี้ก็จะได้ที่สองเก้าไง
ถ้าหนูเกิดเร็วอีกสองวันเนี่ยนะ
นี่ค่ะเจ้าลินหุ้ยเนี่ยเป็นแพนด้าที่ประเทศจีนส่งมา
ให้เป็นทูตสันธวไมตรีเมื่อ สิบเก้า ปีก่อน
พร้อมกับแพนด้าช่วงช่วงเพศผู้
แต่แพนด้าช่วงเนี่ยมันตายไปเมื่อสามปีก่อนนะคะ
ก็จะเหลือเจ้าลินหุ้ยอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ตัวเดียวนะคะ
อกจากนี้ยังมีการมอบผักผลไม้แล้วก็อาหารจานโปรด
ให้กับสัตว์ต่างที่อยู่ในสวนสัตว์ด้วย
เช่นครอบครัวฮิปโปโปเตมัสนะคะ
แล้วก็ทางผู้บริหารสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ย

เค้กวุ้นรูปสัตว์ต่างให้กับเด็กนักเรียน
คนที่เดินทางมาทัศนศึกษาจากอำเภอพร้าวด้วยค่ะ

ครบรอบ สี่สิบห้า ปีสวนสัตว์เชียงใหม่